เรื่องราวของคุณโยบอยทีเจนะฮะ ดาราสาวส่งกำลังใจให้โยบอยทีเจครับ
ก็คือคุณซายเจริญปุระนั่นเองครับออกมาส่งกำลังใจคูณร้อย
ให้กับโยบอยทีเจหลังออกมาบอกว่าตัวเองเนี่ยป่วยเป็น
ซึมเศร้าแล้วก็เป็นโรคไบโพล่านั่นเองนะครับโดยใน story ของทรายเนี่ย
ก็บอกว่าซายเริ่มติดตามผลงานของทีเจเนี่ย
หลังจากที่ได้รับว่าทีเจเนี่ยป่วยเป็นซึมเศร้า
ทำให้รู้สึกว่าเราเนี่ยไม่ได้อ้างว้างมีเพื่อนร่วมโลกที่สู้อยู่นะครับ
แล้วก็ทีเจเนี่ยมีผลงานที่ดีมากนะครับ
ทรายเองเนี่ยก็ซื้อเพลงของทีเจไว้ตลอดนะครับ
ครั้งหนึ่งเคยได้อัลบั้มพร้อมกับลายเซ็น
ขอส่งกำลังใจให้กับทีเจแบบคูณร้อยเลยนะครับนะฮะ

แล้วก็รวมถึงเหล่าบรรดาดาราศิลปินก็ออกมาให้กำลังใจ
คุณเต๋าหรือว่าคุณโยบอยทีเจกันเยอะมากเลยทีเดียวนะครับ
ให้มีกำลังใจในการที่จะใช้ชีวิตต่อแล้วก็รักษาตัวนะครับ
อยู่ที่โรงพยาบาลตอนนี้ก็อยู่ในมือคุณหมอเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
นะครับอย่างพี่ผัดเองก็มีลูกเป็นหมอ
คือน้องบอกน้องบอกว่าบางคนไม่เข้าใจว่า
ทำไมแบบถึงอ่อนแออะไรอย่างนี้
แต่จริงแล้วอันนี้มันคือโรค
เขาบอกมันเหมือนมันเหมือนโรคเหมือนหวัดเหมือนมะเร็งเหมือนอะไรอย่างนี้เลยนะ
คือมันเป็นโรคอะค่ะมันคือเป็นประมาณว่าเคมีในสมองเนี่ย
มันมีปัญหา มันไม่ balance มันต้องมีจากการใช้ยา มันไม่ balance
แล้วก็ต้องให้คุณหมอช่วยจริงจริงอะนะคะถูกต้อง
เพราะว่าบางคนกินยาเนี่ยจะดีมากพอหยุดยาหรือแบบรู้สึกว่ากินไปทำไมอะไรอย่างเงี้ย
ก็เป็นอีกมีหลาย คนที่เป็นแบบนี้อีกเพราะ ว่าเขาไม่เข้าใจว่านี่คือโรค อืมฮะ
เป็น โรคเป็นเขาเรียกไม่เคมีไม่ balance ประมาณนั้นนะคะ อือฮึ ครับ อ่า
ต้องหาคุณหมอนะคุณหมอก็จะจ่ายยามาแล้วก็เขาจะดูว่า
พฤติกรรมของเราเนี่ยหรือว่าการใช้ชีวิตของเราเนี่ย
หรือว่าความคิดของเราเนี่ยเป็นแบบไหนนะหลังจากนั้นเนี่ยคุณหมอก็จะ
เพราะว่าของเรามันก็จะมีโดปามีนมีนู่นนี่นั่นโดปามีนก็ไปกระตุ้นให้เราเนี่ยมีความสุขนะฮะ
ถ้าสมมุติมีมากเกินไปเนี่ยมันก็จะทำให้เราอเลิศมาก
พอสมมุติโดปามีนไม่มีปุ๊บเนี่ยมันก็ทำให้เราซึม ค่ะ
ซึมเสร็จแล้วคุณหมอเขาก็จะปรับยา
เพราะว่าบางคนเนี่ยแหละเพราะว่าเป็นโรคซึมเศร้าทำไมถึงเป็นได้เรา
ถ้าไม่คิดเยอะมันก็ไม่เป็นก็ได้แต่แท้ที่จริงแล้วเนี่ย
คนที่เป็นโรคนี้เนี่ยเขาจะมีบางช่วงบางเวลาที่เขาอยู่ตัวคนเดียว
แล้วเขารู้สึกว่าเขาเนี่ยไม่มีคุณค่าถูกต้อง
มันเป็นช่วงที่ดิ่งช่วงพอดิ่งปุ๊บเสร็จแล้วเนี่ย ให้เขาคิดบวกเนี่ย
เขาจะไม่ได้คิดด้านนั้นแล้วเขาจะคิดสิ่งที่หาทางออกให้มากที่สุด
จากสิ่งที่เขาเป็นอยู่ในตอนนี้ อย่างสมมุติว่าเขารู้สึกกระวนกระวายใจ
คือเขาบอกว่าสู้สู้นะสู้สู้นะจริงจริงแล้วเขาไม่อยากได้คำนี้อืม
เขาไม่อยากได้คำว่า คือเหมือนเวลาเขาเป็นเขาไม่เก็ตคำนี้
เพราะทุกวันนี้เขาก็สู้มาทั้งชีวิตแล้วนะครับผมเขาก็สู้มาทั้งชีวิตแล้ว
เขาบอกว่าคำนั้นน่ะไม่อยากได้อยากได้พี่เข้าใจน้องอืม
พี่รู้สึกแบบเดียวกัน พี่รู้สึกว่าเดี๋ยวเราจะต้องมีความสุขด้วยกัน ใช่ค่ะ
เขาบอกว่าอยากได้คำพวกนี้มากกว่า ใช่เขาบอกบางคนพอผ่านพอผ่านเหตุการณ์นี้ไปได้อะ
เขาก็สามารถที่จะมาใช้ชีวิตและประสบความสำเร็จได้ ถูก
แต่ถ้าเกิดมันช่วงเป็นช่วยช่วยกันแบบคือช่วยกันหน่อยก็คือพาพาหาหมอหรืออยู่ด้วยหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เพราะมีนะคะที่เมืองนอกเนี่ยเขาบอกว่าเป็นเป็นถึงเป็นขั้นแบบเป็นโฮมเลสเลยนะ
คือไม่ทำงานแล้วไม่เอาอะไรแล้วอยู่ข้างถนนเลย
แล้วก็มีเนี่ยมีผู้หญิงมาเห็นผู้หญิงคนนึงมาเห็นแล้วก็แบบดูว่าคนนี้มีศักยภาพ
ก็ช่วยเหลือค่ะจนปัจจุบันเนี่ยเป็นวิศวกรไปแล้ว
คือช่วยอะฝรั่งเขาจะแบบอารมณ์ประมาณเอ๊ะทำไมเป็นเอ๊ะดูทรงแล้วมีความสามารถ
อยากช่วยเหลืออย่างเงี้ยค่ะช่วยได้แต่ว่ามันต้องใช้เวลาหน่อยคือแบบ
อย่ามองว่าเอ้ยทำไมแบบ คนอื่นเขาก็ลำบากเหมือนกันทำไมเป็นอย่างนี้
มันไม่ใช่มันไม่ใช่เป็นเรื่องของความคิดมันเป็นเรื่องของป่วยครับผม
มันเป็นเรื่องของเคมีในสมองประมาณเนี้ย เป็นกำลังใจให้กับน้องเต๋าโยบอยทีเจด้วย
เพราะว่าน้องเต๋ามีความสามารถแล้วก็เป็นคนที่เก่งมากคนหนึ่งนะฮะ
เพลงแต่ละเพลงที่แต่งออกมา ห้าร้อย หกร้อย ล้านวิวหมดเลย เพราะฉะนั้นแล้วก็เป็นกำลังใจแล้วก็นะครับผมนะฮะอยู่
ให้เป็นกำลังใจให้กับน้องเต่าให้ดีวันดีคืนแล้วก็มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะ ข่าวใส่ไข่ ใหม่กว่าเดิม สดกว่าไทย